แห่งนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแม่ค้าบอกพอเปิดร้านมาก็คนสั่งยำมะม่วงก่อนเลยจ้า
ต้องยอมรับกระแสความรุนแรงของยำมะม่วงที่น้องลิซ่าโพสต์สตอรี่จริง
ทำให้ร้านยำมะม่วงตำมะม่วงทั่วประเทศไทยขายดิบขายดี อย่างร้านนี้ชื่อร้านโมเสสผลไม้ค่ะ
ตั้งอยู่ในชุมชนสามเหลี่ยมเขตเทศบาลนครขอนแก่น แม่ค้าบอกเลยตั้งแต่น้องลิซ่าลลิสามโนบาล
โพสต์ไอจีสตอรี่เป็นภาพตำมะม่วงแล้วก็ข้อความบอกว่าตำมะม่วงส่งตรงจากไทยแลนด์เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ
โอ้ยขายดิบขายดีขายดีแบบไม่รู้น้ำรู้เนื้อรู้ตัว เออขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เฮ้ย
อยู่ดีก็ขายดี ถูกแบบนั้นอยู่ดีเธอก็ให้มา
ให้กระแสฮอตฮิตกับเรามา วันทั้งวันไม่ทำอะไรสับแต่มะม่วง นั่นแหละ
คุณอ้อยทิพย์พังขบุตรบอกว่าพอเปิดร้านปุ๊บนะคนมาสั่งเลยยำมะม่วงก่อนเลย
ตอนแรกอะไม่รู้หรอกทำไมมายำมะม่วงขายดีแต่
รู้ทีหลังดูข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละก็บอกว่าเฮ้ยน้องลิซ่าโพสต์ภาพตำมะม่วงใช่ไหม
ก็เลยทำให้ขายดีวันวันหนึ่งเนี่ยเตรียมมะม่วงเอาไปสามสิบกิโลกรัม
แต่ก็ยังมีผลไม้อย่างอื่นเห็นไหม น้องใบตองชอบ กระท้อน ข้าวโพด
แล้วก็มีอีกมากมายหลายอย่างแต่ช่วงนี้มะม่วงจะขายดีสุด
คุณอ้อยทิพย์บอกอีกว่าที่ร้านของเขานะเขาจะเตรียมยำมะม่วงที่มีน้ำยำสูตรพิเศษ
มีทั้งแบบใส่กะปิแล้วก็น้ำปลาหวานเป็นสูตรของทางร้านเลยค่ะ
เนี่ยข้นเลยค่ะพอสับมะม่วงเสร็จแล้วปุ๊บเอาโรยน้ำยำไป
อันนี้แบบมีกะปิด้วย เข้มข้นใช่เขามีสองสูตรนะคะ อันนี้ก็น่าจะอีกสูตร
ราคาก็ถูกอกถูกใจมาก ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง ครับ เฮ้ยไม่แพงเลย
ถ้าเป็นยำผลไม้คือเริ่มต้นนะถุงละสามสิบห้าถ้าเป็นยำมะม่วงยี่สิบห้า
ราคาถูกเอาใครสนอกสนใจนะคะเห็นแล้วก็อยากจะทานน้ำลายสอขึ้นมาทันที
แล้วถ้าหากว่าไปเจอร้านอื่นดิฉันว่าเขาก็เด็ดไม่แพ้กัน
ดูหรือซื้อมาทำเองก็ได้เดี๋ยวนี้ทำง่ายทานได้อร่อยดีนะคะ

เออแล้วแต่คนชอบบางคนบอกชอบปลากรอบปลากรอบ

เป็นยำผลไม้รวมแบบนี้มา
น่ากินสุดนี่ ฝรั่ง สับปะรดโอ้ยน้ำลายไหลอะ